เพราะวันนั้นถ้าเกิดเราไม่หยุดกระบวนการเหล่านี้มันจะทำให้คนอีกหลายคนที่ยังไม่ค่อยเห็นภาพเดียวกับเรา
และข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็ยังหลงเชื่อ
สร้างปัญหาให้ประเทศไทยนะวันนี้นะคะ
แต่มันยังมีลักษณะการลงทุนที่ไปคล้ายกับแชร์นะคะ
หลายอย่างเกิดขึ้นจำนวนมาก

ช่วยกันให้ข้อมูลตรงนี้นิดนึงว่า
อะไรก็ตามที่มันเป็นตัวเลขที่มันเกินจริง
หรืออะไรก็ตามที่มันนำมาซึ่งการชักชวนคน
หรือสร้างความน่าเชื่อถือไม่ว่าจะเป็นการจัดสัมมนาก็ดี
หรือเป็นการที่บอกว่ามันเป็นการลงทุนที่ได้เงินมหาศาล
ลงทุนสามหมื่นอาจจะได้สามล้านอาจจะได้สามสิบล้านหรืออะไรอย่างนี้
อยากให้ประชาชนหลายจังหวัดหลายตำบล
กลับมามองในเรื่องนี้เพราะมันไม่ใช่แค่คุณเสียเงิน
แต่มันเป็นการที่คุณอาจจะถึงขั้นเสียครอบครัวที่คุณรัก
อาจจะต้องเป็นการเสียความสัมพันธ์อาจจะต้องเป็นการเสียชีวิต
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของโรคซึมเศร้า
คือข้อมูลทั้งหมดเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ไอ ทราบมาจากคนรอบตัวนะคะ
เพราะผู้เสียหายเนี่ยเขาก็เดือดร้อน
วันนั้นอายไม่กลัวหรือว่าไม่คิดหรอกว่าโอ้โหถ้าเราออกมาแจ้งความมาเปิดเผยตัวว่าเราก็ตกเป็นเหยื่อ
เขาจะบอกโอ้ไปเชื่อได้ยังไงทำไมไปหลงเชื่อ
ไปเห็นแต่กำไรว่าเขาจะให้เท่านั้นเท่านี้อะสิอย่างเงี้ย
คือตอนนั้นอะไอไอไม่กลัวเพราะว่าหนึ่งคือจุดที่ไอผิดพลาดก็มี
เพราะว่าไอโลภและไออยากได้เงิน อมรับ อันนี้ยอมรับเลยเหรอย
ยอมรับนะเพราะว่าคือการที่เราไปเล่นหรือไปลงทุนเราต้องการตัวเลขอยู่แล้ว
จะบอกว่าเราไม่ต้องการเงินแล้วเราไปเล่นมันไม่จริง
เพราะฉะนั้นเราต้องโทษตัวเองก่อนละหนึ่งว่าเราก็มีข้อผิด
แต่ในเมื่อความผิดนั้นมันถ้าเราไม่ออกไปหยุดมันนะคะมันจะทำให้เกิดผลเสียระดับประเทศอีกเยอะมาก
งั้นไอก็เลยคิดว่าวันนั้นเนี่ยการออกไปร่วมกับทนายรณรงค์เนี่ยเป็นสิ่งที่ไอคิดถูกแล้ว
ถามว่ามีหลายคนเตือนไหมมี มีหลาย คนที่เตือน ว่าแบบ ไม่ควรเข้ามายุ่งควรนิ่งควรหยุดเส้นสายเยอะอย่ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีคนเตือนเลยเหรอเตือนว่าอะไร เฮ้ย
จริงจริง อันนี้เป็นเรื่องจริงแต่ว่าคนอันนี้แค่ เตือน อันนี้แค่เตือนแต่ไม่ ได้ข่มขู่ เหรอ เตือนไม่ควรเข้าไป ยุ่งกับใครไม่ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง